อากาศหนาวใช่ไหมคะคือคนที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะรู้ดีว่าเวลาหนาวแบบนี้
เขาก็จะต้องจุดไฟเพื่อแบบว่าอบอุ่นร่างกายผิงไฟอะ
เรียกง่ายวันนี้ก็เลยจะพาไปดูค่ะว่า
เขามีวิธีการผิงไฟยังไงแล้วใครมาผิงไฟกันบ้างนะ
ใจเฉิบเลยมองข้างหลังยังไงคะ

เหมือนเด็กเด็กนั่งผิงไฟคลายหนาวอะค่ะแต่ที่ไหนได้
พอกล้องหมุนมาป๊าบโอ้โหสวมแว่นตาดำเพราะว่าเดี๋ยวแสบตา

ไฟไฟมันร้อนต้องป้องกันดวงตาเนี่ย

ว่านี่นะมนุษย์นี่นะช่างช่างคิดช่างจินตนาการช่างแกล้งเจ้าหมาตัวนี้
จริงคือเอาแบบนี้ละกัน
คือปกติแล้วหมามันก็ผิงไฟนะคุณอันนี้พูดจริงนะ
ฉันตอนเด็กเคยไปอยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหม
แล้วเวลาอากาศหนาวเนี่ยยายก็จะจุดไฟผิง
หมามันก็จะไปนอนไปนั่งอยู่ข้างด้วยคือหมามันก็หนาวอะคุณ
คนใส่เสื้อยังหนาวหมาไม่ใส่เสื้อนะคุณชนะ
คุณลองนอนแก้ผ้าดูหน้าบ้านนะมันจะหนาวไหมอะคุณก็ต้องเห็นอกเห็นใจหมามันบ้างช่วงนี้อากาศหนาวหมาก็หนาวคนก็หนาวก็ต้องผิงไฟเป็นธรรมดา
ผมเข้าใจ เห็นภาพแล้วผมไม่ต้องไปนอนแก้ผ้านะ เอาหนาวหนาวกายก็ให้ผิงไฟ หนาวใจผิงใครได้อะครับ เห็นภาพไหม จ้ะ หนาวใจเฮ้ยอ้อนขนาดนี้แหม